คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้โอ้โหมีหลายคลิป
แล้วก็มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ปีหกสอง
ต่อเนื่องมาจนถึงปีหกสี่แม่ทำร้ายลูก
แม่ลูกแท้เลยนะคุณผู้ชม
จนเนี่ยปีหกสี่ลูกอายุเจ็ดขวบ
แล้วแม่ทำร้ายลูกสาเหตุคืออะไรรู้ไหมคะ
คือป้อนข้าวลูกแล้วลูกไม่กินข้าว
แค่นี้ค่ะโมโหแล้วก็ทำร้ายลูก

มาดูคลิปแรกกันก่อนอันนี้ตั้งแต่เมื่อปีหกสองนะคะ
ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา อ้าปาก พอพอ อ้าปาก เวลาให้กินข้าวไม่กิน

นี่ค่ะ คนที่นั่งอยู่ที่
โดนดึงแบบนี้พยายามจะยัดช้อนเข้าไปในปากเด็กพยายามจะป้อนข้าวเด็กอะ
แล้วเด็กก็ร้องไห้อะแต่แม่ก็ยังด่าเด็กแล้วก็กระชากแบบทำแรงๆอะ
แต่ในคลิปนี้จะมีเด็กอีกคนนึงนะคะ อายุสิบสองนั่งอยู่ที่พื้นเห็นไหมคะ
อันนี้ปีหกสอง ทำร้ายลูก
คุณผู้ชมคะมีอีก หนึ่ง เมษายน ปีนี้ปีหกสี่ เห็นไหมคะ ให้กินข้าวไม่กินเล่นข้าว
คุณแม่คนเดิมเขาจะลักษณะเป็นธอมธอมห้าวหน่อยอ่า
คล้ายคล้ายกับต่อว่าหลานชายที่นอนอยู่แล้วก็อีกฝั่งเนี่ยคือลูกนะคะ
ลูกหลับอยู่ที่เตียงนะคะแต่กล้องมันจะไม่ค่อยชัดนะคะ
แต่ว่าแม่เนี่ยหันมาพูดกับกล้องเลย เดี๋ยวลองดูหน่อย เนี่ย
หันมาพูดแบบเนี้ย คือป้าของเด็กเอากล้องมาติดค่ะ
ป้าของเด็กเอากล้องมาติดแล้วก็เลยเห็นเลยว่าเนี่ยแม่เด็กเนี่ย
กำลังโวยวายโวยวายแล้วก็หันมาด่าหันมาพูดกับกล้อง
คือจังหวะหันหน้าเข้ามาคือหันหน้าเข้าหาเตียงอะ
ซึ่งป้าเขาติดกล้องดักไว้พอดี จริงจริงมันก็จะมีเสียงนิดนิดหน่อยหน่อย

ภาพก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ทีเนี้ยมาดูอีกคลิปนะคะ
เก้ามิถุนายนปีนี้ เดี๋ยวสังเกตดูแม่ก็คือคนเดิม
นี่ค่ะ ดุดา ใช้คำหยาบนี่นะคะ มีเด็กอยู่มุมนู้นละ
หลานเนี่ยอายุสิบสี่หลานตามคลิปนี้ก็คือ
เด็กคลิปแรกปีหกสองที่นั่งอยู่ที่พื้นนะคะ ครับ
คนเดียวกันเนี่ยโดนด่า
คือถ้าอย่างนี้เนี่ยแสดงว่าโดนมาสองปีเนี่ยโอ้โห
ก่อนหน้าปีหกสองโดนอะไรหรือเปล่าเนาะ
คือภาพมันมีปีหกสองต่อเนื่องมาจนถึงปีหก
คือมันมันคงไม่ใช่มีวันนั้นแล้วก็เว้นมาวันนี้เลย
ใช่ค่ะ ไม่รู้ว่าแต่ละวันแต่ละวันนี้เด็กต้องเจออะไรบ้าง
ล่าสุด แปด สิงหาคม
อันนี้เปรียบเทียบให้ดูภาพปีหกสองกับภาพปีหกสี่
สิงหาคมปีนี้ แม่คนเดิม ตบหัวลูก

แล้วก็จับหัวเด็กฟาดกับเสา
หน้าผากเนี่ยบวมปูดแล้วก็ตบหัวเนี่ย
เขาบอกว่าที่ทำเพราะว่าโมโหเรียกให้เข้าบ้านแล้วไม่เข้า
ป้าเด็กเขาบอกว่าไม่ไหวแล้วค่ะ
ไปแจ้งความค่ะครับสพเมืองเชียงใหม่ค่ะ
ดังประตูแบบต้องไอ้ที่มันเป็นรอยหักอะค่ะ
เราก็ได้ยินเสียงนั้นแล้วแล้วก็ยืนดูอยู่ตรงนี้
อันนี้ก็เดินเข้ามาได้แค่ก้าวเดียวค่ะ

แล้วก็หัวก็ไปกระแทกใส่เหล็กตรงใกล้บันได
ก็อันนี้ก็หลังจากนั้นก็วิ่งเข้ามาในห้อง
เราก็ร้องห่มร้องไห้เราก็สังเกตหัวเขาแล้วว่าโนมาก
แล้วก็มันเหมือนกับเส้นเลือดออกมาเป็นแบบเลือดคั่งประมาณนี้ค่ะ
เราก็เลยว่าไม่ไหวแล้วทำไมทำขนาดนี้
ถ้าจะทำขนาดนี้กับลูกเขาไม่ใช่สัตว์

พี่สาวค่ะพี่สาวบอกว่าไม่ไหวแล้ว
ทนมาเยอะแล้วรอบนี้ไม่ไหวจริง
กลัวน้องจะเจออะไรเยอะกว่านี้อย่างนี้ค่ะ
ก็เลยไปแจ้งความเราก็เลยกดกดอัดไว้อย่างเงี้ยค่ะ

แล้วก็เอามาเอามาบอกเขาตลอดนะคะว่าอย่าทำอีกฉันมีหลักฐานนะ
แต่เขาก็ประมาณเหมือนว่าทำอะไรฉันไม่ได้หรอกอะไรประมาณนี้

ขนาดวันนั้นนะคะ ไปนั่งแจ้งความ
ยังส่งข้อความเสียงมาให้พี่สาว
บอกว่าอะไรนะยกมาทั้งโรงพักเลยกูไม่กลัวหรอกอะไรอย่างเงี้ย

นี่คือคุณป้านะคะความอัดอั้นตันใจของคุณป้าวัยสามสิบสองคนนี้
ป้าบอกว่าป้าเลี้ยงหลานชายมากับมือ
เลี้ยงเหมือนลูกไม่เคยตี
แต่น้องสาวเธอเนี่ยก็คือตัวแม่ค่ะ
แม่เนี่ยอายุยี่สิบแปด ป้าบอกว่าน้องสาวเธอ ท้องแบบไม่รู้ตัว
เขาบอกแบบนี้นะ แล้วน้องสาวก็เป็นผู้หญิงแบบห้าวเป็นธอมอะไรอย่างนี้
ก็แบบไม่ค่อยจะเลี้ยงลูกแต่ป้าบอกว่าก็ไม่เป็นไร
ไม่เลี้ยงไม่เป็นไรอย่าทำร้ายก็แล้วกัน
เลี้ยงไม่เป็นไรป้าเลี้ยงเองแค่อย่าทำร้ายได้ไหม
แต่กลายเป็นว่าก็ทำร้ายลูกนะคะ
ป้าบอกว่าคนที่เป็นแม่ก็คือน้องสาวเนี่ย อารมณ์ร้ายมากชอบดื่มเหล้า
เวลาเมาเอะอะโวยวายคนแถวนี้เขาก็เอือมระอา
แต่สิ่งที่สงสารมากก็คือ หลานชายตอนนี้เจ็ดขวบแล้วเขารักแม่เขาอะ
แต่ความเป็นเด็กอะเนาะบางทีก็มีเถียงบ้างอะไรบ้าง
แต่แม่เนี่ยโอ้โหพูดจาแบบไม่ดีเลยพูดจากับลูกไม่เคยพูดดีเลย
แล้วเด็กอะค่ะเด็กเขาจำเขาซึมซับอะเป็นห่วงเด็กมากป้าบอกเป็นห่วงมากเลย
เมื่อวานนี้ตำรวจสพเมืองเชียงใหม่เข้าไปคุยนะคะคือไปไกล่เกลี่ย
แม่เด็กยอมรับ ว่าทำร้ายลูกยอมรับว่าด่าลูก
ก็เนี่ยก็เซ็นชื่อต่อหน้าตำรวจบอกว่าจะไม่ทำร้ายลูกอีกแล้วก็จะย้ายออกจากบ้านไป
วันนี้เจ้าหน้าที่บ้านเด็กเชียงใหม่และพัฒนาสังคมและความมั่นคงจังหวัดเนี่ยนะคะ
ลงพื้นที่ไปคุยไปหาทางออกให้เพราะตัวป้าบอกว่าป้าพร้อมจะดูแลหลานนะ
แค่ให้ตัวแม่เด็กไปเลิกเล่าก่อนไปหางานทำให้ได้ก่อน
ระหว่างนี้ป้าดูแลหลานให้ก่อนดีกว่าเพราะเชื่อว่านี่แหละเป็นทางออกเดียวที่มันจะแก้ปัญหาได้
เจ้าหน้าที่ก็รับปากว่าจะดำเนินการตามความต้องการของคุณป้าให้นะคะ
ส่วนเด็กอะค่ะเด็กเจ็ดขวบอะค่ะโอ้โหน่าสงสารมากนะคุณผู้ชมคือด้วยความเป็นเด็กเนาะ
น้องบอกว่ายังไงรู้ไหมคะน้องบอกว่าก็เป็นเรื่องปกติ
แม่บ้างเนี่ยค่ะ แต่เวลาป้าอยู่เนี่ยผมก็ จะวิ่งไปหาป้าทุกครั้งที่แม่ทำร้ายผมก็จะวิ่งไปหาป้า มันน่าหดหูใจมากนะคะเด็กเพิ่งเจ็ดขวบนะคะ
แล้วก็โดนแบบนี้มานานแล้วหลายปีต่อเนื่อง
ก็หวังว่าเธอที่เลือกที่จะยอมออกจากบ้านไปเนี่ยนะจะไปเลิกเล่าทำงงทำงาน
แล้วก็กลับมาคิดถึงลูกคือ ใช่ค่ะกลับตัวได้เลิกเล่าได้
มีงานทำมาเลี้ยงลูกต่อมันก็ดีนะคะแม่ลูกเขาจะได้อยู่ด้วยกัน
คือจะตั้งใจไม่ตั้งใจท้องพร้อมไม่พร้อมอย่างไรเนี่ย
ลูกเขาก็เกิดมาแล้วนะคะเขาเจออย่างนี้ตั้งแต่เกิดจนเจ็ดปีเนี่ย
ให้เขาจะเจอสภาพดีให้เขาได้เติบโตอย่างมีคุณภาพชีวิตที่ดีเถอะ
ระหว่างนี้ก็ให้คุณป้าดูแลไปก่อนแล้วแม่ก็ไปกลับตัวซะ
เลิกเล่าแล้วก็กลับมาดูแลลูกก็น่าจะดีนะคะ